ลูกผมปัจจุบันอายุสี่ขวบแล้วแต่ยังพูดไม่ได้
หมอเขาบอกว่าพัฒนาการช้าจนมากครับ
เวลาผมหาเงินไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยลูกชายก็อด
เวลาเขาหิวเขาก็มาเกาะขาเรา เขาไม่พูด

ปัญหาเรื่องลูกก็พอหนักใจแล้วมาปัญหาเรื่องแฟนอีก
เขาบอกว่าเป็นเชื้อราในตาต้องเอาตาออก

ก็นอนร้องไห้ทุกวัน สงสารเขาครับ
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง
ที่นี้ไม่มีเงินทอง
มารองรับความลำบา
เป็นยังไงเป็นยังไงตบอกเลยเป็นยังไง

รู้สึกว่าตื่นเต้น ตื่นเต้นตื่นเต้นมาก
คุณสุนันร้อง